ไปดูที่สุโขทัยกันดีกว่าไปดูเด็กหญิงยอดกระตันยู
เด็กหญิงคนนี้อายุสิบเอ็ดขวบเองนะครับ
กระตันยูเหลือเกินเพราะว่าไปรับจ้างทำงานโรงงานขนมจีน
เลี้ยงดูคุณแม่ที่เป็นอมพลึกนะฮะ
ขณะที่คุณแม่มีรายได้จากเบี้ยพิการยังชีพเนี่ยแค่เดือนละแปดร้อย
หนูน้อยคนนี้ก็บอกก็ต้องช่วยคุณแม่
จากดูแลคุณแม่แล้วก็ต้องช่วยกันหาเงินอีกนะครับ
โดยเด็กหญิงคนนี้ชื่อว่าเด็กหญิงนิชาพาโนนมีนะครับ
หรือว่าน้องอ้อมอยู่ชั้นปหกโรงเรียนบ้านขอนสุง
ซึ่งน้องอ้อมต้องปั่นจักรยานไปกลับโรงเรียน
กับที่บ้านประมาณหกกิโลเมตรนะคุณ
และหลังเลิกเรียนจะรับกับข้าวจากทางโรงเรียนไป
ให้คุณแม่ได้รับประทานด้วยนะครับ

โอ้โหเดินตามเดินทางไปหาตัวน้องอ้อมนะครับ
ไปดูที่บริเวณหน้าบ้านหมู่เก้าตำบลเมืองบางขลัง
อำเภอสวรรคโลกซึ่งปลูกเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
พบนางแจ๋วลอยเลิศอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีเป็นคุณแม่ของน้องอ้อมนะครับ
ซึ่งล้มป่วยด้วยโรคอมพลึกเนื่องจากเส้นเลือดในสมองแตก
โดยคุณแม่แจ๋วเล่าว่าอยู่กับลูกสาวเพียงลำพัง
ส่วนสามีแยกทางกันไปนานแล้ว
ก่อนหน้านี้เคยเป็นลูกจ้างทำงานอยู่ที่โรงงานทำขนมจีน
แล้วก็เส้นลอดช่องภายในหมู่บ้านนี่แหละครับ
ต่อมาเกิดล้มป่วยจนเป็นอมพลึก

ก็ต้องอาศัยเพียงเบี้ยคนพิการเดือนละ แปดร้อย บาท
หลังล้มป่วยแล้วเงินเก็บก็เริ่มหมดนะคุณ
น้องอ้อมซึ่งขณะนั้นมีอายุเพียงสิบขวบ
ตัดสินใจไปทำงานแทนแม่
โรงงานขนมจีนในช่วงเย็นแบบนี้นะครับ
หลังจากเลิกเรียนกลับมาบ้านแล้ว
น้องอ้อมก็จะได้ค่าแรงวันละห้าสิบบาท
แล้วก็ยังทำมาจนถึงทุกวันนี้เป็นปีแล้วคุณ
ค่ะยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยตอนไปทำงาน นะครับ

อยากให้แม่หายป่วยจากอมพลึก
ทุกวันนี้ไม่อยากทิ้งแม่ให้อยู่บ้านตามลำพัง
แต่ก็ต้องไปเรียนหนังสือก็ต้องไปทำงาน
แล้วก็แม่ก็สอนให้ตั้งใจเรียน
และเป็นคนดีฟังเสียงเด็กดีคนนี้หน่อยดีกว่าครับ ค่ะ

เพราะเพราะหนูจะได้สอน เด็กและได้เอารายได้มาให้แม่ด้วย จะมี
เอายี่สิบบาทเอาไปลงกินโรงเรียน และ

เอาไว้ญาติแล้วยี่สิบบาทเอาไปให้แม่
ทุกวันใช่ปะ เขาให้จ่ายทุกวัน ทุกวัน

จะเก็บไว้ในบัญชีค่ะแล้วเราจะ
ต้องการเงินเมื่อไหร่ก็ไปเบิก ด้านของผอ.
เรศสีม่วงผู้มนวยการโรงเรียนบ้านขอนสุง
ก็บอกว่าจากความเป็นเด็กกระตันยู
และความประพฤติเรียบร้อยเรียนดีของน้องอ้อม
ก็เลยจะได้ประสานความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ

ที่ต้องการช่วยเหลือเด็กดีแบบนี้เด็กยอดกระตันยูแบบนี้
น้องอ้อมคนดีนะฮะสามารถบริจาคได้ที่
บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ธนาคารกรุงไทยสาขาสวรรคโลก
เลขบัญชีขึ้นอยู่หน้าจอเต็มจอแบบนี้นะครับ
ชื่อบัญชีของน้องเขาเลยคือเด็กหญิงนิชาพาโนนมี
ซึ่งแน่นอนเงินที่คุณผู้ชมสนับสนุนเข้าไป
เดี๋ยวทางหน่วยงานต่างโดยเฉพาะผอโรงเรียน
เขาจะเข้าไปดูแลจัดการให้นะครับ
ใช่ค่ะก็ช่วยเหลือน้องกันได้นะคะ